ต้นถูกจับ

สูงประมาณร้อยสี่สิบนึกออกป่ะ

เขาปลูกไว้หน้าบ้านเลย
ตอนแรกที่ตำรวจเข้ามาทำการจับกลุ่มกัญชาหลานไปแจ้งที่บ้านเพื่อนตน
ก็นึกว่าคนมาหาเรื่องการลื้อท่อประปาออกจากที่นา
แต่ปรากฏว่าเป็นตำรวจบอกว่าพวกผมเองถามว่ากัญชาเนี่ย
เป็นของยายใช่ไหมซึ่งบอกว่าอยู่ที่หน้าบ้านยายเนี่ย
ต้องเป็นของยายพอตำรวจถามว่าไม่รู้เหรอว่ามันผิดกฎหมาย
จึงบอกว่าทราบแต่ปลูกเพื่อเอาไว้ต้มกินเป็นยารักษาโรคอะ
ซึ่งตัวยายเองเนี่ยเป็นศูนย์รวมของโรคหลายอย่างก็เลยใช้กัญชา
แต่ตอนนั้นพักภูมิใจไทยบอกใครโดนจับก็จะเอาทนายเอาไปช่วยนี่ฮะ นี่
เดี๋ยวลองดูสิพักภูมิใจไทยเขาเคยบอกนี่ว่าใครโดนจับเขาจะไปช่วย
ต่อมาตำรวจเขาก็เชิญตัวขึ้นรถเลยเดี๋ยวก็กลับมาจึงบอกกับหลานให้รออยู่ที่บ้าน
เมื่อถึงโรงพักปุ๊บอันนี้เด็ดกว่าพีคกว่าตำรวจไม่ให้ประกันตัวค่ะ
ตำรวจไม่ให้ประกันตัวตัวเองก็เลยงง งงก็เลยเออปากตำรวจ
บอกว่า หลอกพวกยายมาเข้าคุกเหรอทำไมตำรวจหลอกเก่งจัง
โดยตำรวจแจ้งสาเหตุว่าปลูกกัญชาเป็นยาเสพติดเลยไม่ให้ประกันตัว
ต้นเดียวเนอะ ตนก็แย้งว่ามีแค่คนละต้น
เมื่อตำรวจไม่ให้ประกันตัวก็เลยต้องนอนอยู่ในห้องขังอะคืนหนึ่ง อืม
วันนี้จึงอยากขอความเป็นธรรมจากผู้ที่เกี่ยวข้อง ล่าสุดครับ
พันธุ์ตำรวจเอกดิเรกฤทธิ์นะฮะปานเรือนแสง
ผู้กำกับสพออุบลรัฐกล่าวว่าเมื่อวันที่สิบเก้ามีนาคมเนี่ย
ได้รับแจ้งจากสายว่ามีการลักลอบปลูกต้นกัญชาที่ตำบลโคกสูง
ก็ปรากฏว่าเดินทางไปตรวจสอบตามที่รับแจ้งเมื่อเดินทางไปเห็น
ก็เห็นต้นกัญชาเนี่ยเขาไม่ได้ปลูกแบบปิดบังนะ
ปลูกยืนต้นอยู่ข้างริมรั้วเลยล่ะแล้วก็เลยเรียกหาบุคคลว่า
เจ้าของบ้านอยู่ไหนคนที่อาศัยอยู่ไหน
ก่อนที่จะมีคนเดินออกมาแสดงความเป็นเจ้าของนะฮะ
แล้วก็รับว่าตัวเองปลูกต้นกัญชาไว้ใช้รักษาโรค
ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน ผู้มีอำนาจอนุญาตให้ปลูกมาก่อน
แล้วก็แจ้งข้อเก่าหา เหรอ จาก มียึดของกลางด้วย ใช่
ยึดต้นกัญชา อืม ไปฟังเสียงยายอยู่เหอะจริง โอ้เจ้าผิดกฎหมายเสียหัวจักอยู่แต่ว่าฉันปลูกกระต้มกิน
รักษาโรคฉันเป็นโรคเนี่ยอีหลานเนี่ยก็เป็นโรค
มีคนละต้นปลูกว่าถ้าต้มกินเนี่ยมาสอบบ่แรงเพราะมันดี

แล้วที่ก็ว่า เชิญขึ้นรถเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวไปส่ง เดินขึ้นรถ

หน่อยมาถ่ายแจ้งอยู่นี่แล้วล่ะฉันก็บ่จักเนาะ

บ่ให้ประกัน เอาโอ้ยนี่รอด

ถ้าสมมุติโอเคกฎหมายยังไม่ผ่านเนอ

แต่วันนี้พรบกัญชาคือกัญชาไม่ใช่ยาเสพติดแล้วนะ
ถอดออกมาถอดออกมาจากพรบยาเสพติดแล้ว
เพราะฉะนั้นน้องต้องให้คำความเข้าใจกับประชาชนสักนิดหนึ่งก่อน
คือ วันนี้กัญชาไม่ใช่ยาเสพติดแล้วคุณยายโดนจับเรื่อง
คืออย่างที่บอกว่ายังถอดออกมาจากพรบแล้ว
แต่มันยังไม่มีการประกาศในราชกิจจาออกมาเป็นลายลักษณอักษรในเรื่องของการ เขากำลังเขียนร่าง
ที่เหมือนกำลังจะมีเป็นแบบ
กฎหมายออกมาแบบชัดเจนเหมือนเป็นร่างออกมาแต่มันต้องเข้าคุกเลยเหรอ
อันนี้ไงหนึ่งต้นเนี่ย มันต้องเข้าคุก
แล้วยายกำลังปุ้นอยู่มันก็ไม่ใช่เนอะ

คุณยายบอกเอาไว้กินรักษาโรคยายเขาไว้กินไว้รักษาโรค
ไว้ต้มตอนเช้าแทนชาใช้แทนผงชูรส
อันนี้มิ้นไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าตำรวจจะ
อันนี้มันจะขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแล้วตอนหาเสียงบอกต้นบ้านเราหกต้นล่ะ
เนี่ยก็ดุลยพินิษฐ์ของเจ้าหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายด้วยไหม
ในเรื่องของเจตนาในการกระทำผิดต่างนานาอะไรแบบนี้
แต่ว่าหลักคือการสื่อสารนะมินว่าตอนนี้ต้องสื่อสารใช่
ซึ่งปรากฏว่าญาติของผู้ต้องหาเนี่ยเขาเข้าพบแล้วเขาขอประกันตัวคุณยาย
ซึ่งพนักงานสอบสวนเสนอความเห็นให้ประกันภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
นับตั้งแต่มีการจับกลุ่มยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่อย่างเข้มงวด
ไม่ได้มีเจตนากันแกล้งหรือให้ร้ายผู้ต้องหาแต่อย่างใด
ในส่วนของการบริการประชาชน
หากมีข้อบกพร่องที่สพออุบลรัฐขอน้องรับและขอโอกาสปรับปรุงแก้ไข

ถ้ากำลังเป็นป้องสูบอยู่เลยเนี่ยจับเราจะไม่รู้สึกถูกต้องไหม

คงจะได้เดี๋ยวอาจจะมีการออกมาแถลงคิดว่าคิดว่านะคะ อืม สดกว่าไทย